คุณผู้ชมครับมาดูเหตุพี่เขยกับน้องเมียดื่มเหล้าด้วยกัน
แหละครับแต่ว่าปรากฏว่าทั้งคู่เมา
เมาแล้วก็โตเถียงกันเรื่องครอบครัว

เขยก็เลยรัวยิงห้านัดดับคาบ้านพัก
ตำรวจก็ต้องเกลี้ยกล่อมจนยอมมอบตัวนะครับ
ตำรวจภูทรนาศักดิ์จังหวัดชุมพรจับกลุ่มนายถาวรพรมวิเศษอายุ ห้าสิบ ปี พี่เขย
หลังก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาด เจ็ดจุดหกห้า รัวยิง ห้า นัด จนนายสุระซ่อนกลิ่นอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นน้องเมียเสียชีวิตระหว่างที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักของผู้ก่อเหตุที่ตำบลนาศักดิ์อำเภอสวีเมื่อคืนนี้นะครับ
จากการสอบปากคำนางสุภาพรมวิเศษอายุ สี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นภรรยาของนายถาวรมือปืน
แล้วก็เป็นพี่สาวของนายสุระผู้ตาย บอกว่าก่อนเกิดเหตุในช่วงหัวค่ำ
คือตัวนายถาวรแล้วก็นายสุระเนี่ยนะฮะดื่มเหล้าด้วยกันดื่มจนเมาแล้วครับแล้วเกิดโต้เถียงกัน
โดยน้องชายของเธอก็ถามนายถาวรพี่เขยว่าจะพาพี่สาวไปพบคุณหมอหรือเปล่า
เนื่องจากพี่สาวป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามานาน
แล้วทำไมพี่เป็นผัวพี่ถึงไม่พาพี่สาวผมไปหาหมอสักที
ถามไปถามมานะครับแล้วก็น้องชายก็ยังบอกกับพี่เขยบอกว่า
ถ้าไม่มีเงินเดี๋ยวให้ไปหยิบยืมจากคนอื่นมาก่อน
หรือจะให้ผมซึ่งผมเป็นน้องเนี่ย
ผมพาพี่สาวผมไปหาหมอเองก็ได้
เมื่อนายถาวรได้ยินเช่นนี้นะครับก็โมโห
แล้วก็พูดกลับ พูดต่อกลับนายสุระบอกว่า
อ้าวพูดแบบนี้มันดูถูกกันนี่ว่า
เมียกูกูดูแลได้อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
นายถาวรเลยวิ่งเข้าไปในบ้าน
หยิบปืนออกมารัวยิงใส่นายสุระทันที
นายสุระล้มฟุบอยู่หน้าบ้าน
จากนั้นนะครับตัวพี่สาวของนายสุระรีบช่วยนำส่งโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่าน้องชายเสียชีวิตระหว่างทาง
ส่วนนายถาวรผู้ก่อเหตุวิ่งขึ้นไปอยู่ชั้นสองของบ้าน
เจ้าหน้าที่มาเกลี้ยกล่อมจึงยอมมอบตัวนะครับ
ตำรวจจึงนำตัวนายถาวรไปสอบปากคำต่อที่สพนาศักดิ์
พร้อมกับเก็บหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุ

โดยตำรวจได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็คุมตัวไว้ดำเนินคดีต่อไปนะครับ
แค่เรื่องที่บางคนบอกว่าอาจจะฟังแล้วไม่เป็นเรื่อง
แต่ปรากฏว่าเป็นเหตุให้ฆ่ากันตายนะครับ
ถ้าเล่าเข้าปากเมื่อไหร่เรื่องไม่เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องทุกทีนะคะ